คุณกรกับคุณศรีริต้าตั้งแต่แต่งงานไปต้องบอกว่าเป็นคู่ข้าวใหม่ปลามันที่หวานหยดมดตอมจริงๆคุณผู้ชมมีภาพสวีทสวีทให้เราได้ติดตามรวมไปถึงออกช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยนะคะ
แต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมเขามีการฉลอง pre-birthday ให้กับคุณกรณ์ซึ่งสาวริต้าเนี่ยลงทุนจัด big surprise ให้แบบ full course ทั้งดอกกุหลาบแดงๆสวยๆและมื้อดินเนอร์สุดโรแมนติกที่เธอเข้าครัวทำอาหารด้วยตัวเองนะคะ
ลองกันส่วนตัวที่บ้านแต่ก็เรียกว่าเป็นการจัดงานวันเกิดที่พรีเมียมจริง
ฝากคุณกรน่าจะปลื้มสุดนะคะ
โพสต์ขอบคุณภรรยาคนสวยไปด้วย
หวานขนาดนี้อยากให้มีลูกกันไว
เอาเป็นว่าช่วงที่อยู่บ้านนะคะหยุดเชื้อเพื่อชาติแบบนี้เนี่ย
ทั้งคู่น่าจะเร่งปั๊มเบบีนะเพราะว่าเป็นช่วงที่ไม่มีงานอยู่แล้วนะคะ
ก็ปั๊มเบบีไปเดี๋ยวพอมีงานปุ๊บก็จะได้แบบว่ามีเบบีตัวน้อยพอดี
คุณนี้จัดวางปฏิทินชีวิตคู่ให้เขาเรียบร้อยเลยนะ